ส่วนงานนี้ครับคนที่เจ็บหนักที่สุดคือผู้หญิงคนนี้
ท้องห้าเดือนด้วยพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
ท้องอ่อนปรากฏว่า
ผู้ชายเนี่ยทั้งชกต่อยจนเธอเนี่ยเลือดอาบหน้าเลยนะฮะ
พลเมืองดีจะเข้าไปช่วยผู้หญิงบอกพี่ช่วยหนูหน่อยหนูท้องอยู่

มึงตามกูมานี่แล้วกระชากหัวแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ

คือผู้ชายเนี่ยกระชากหัวผู้หญิงเธอผมยาวนะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่มีพลเมืองดีเขาเห็นคลิป

อีกฝั่งของถนนเห็นแล้วชายหญิงคู่นี้คือกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน

เขาก็เลยข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ก็คือเป็นรายเดอร์นั่นแหละฮะ
จอดรถเสร็จปั๊บพยายามจะเข้าไปช่วยห้าม
นี่ไง แต่ชายหญิงคู่นี้เนี่ยเขาก็ยังคงไม่ยอมปล่อยมือกันนะฮะ
ฝ่ายหญิงพยายามขอความช่วยเหลือบอกพี่ช่วยหนูหน่อยหนูท้องอยู่
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่ต้องยุ่งมึงตามกูมานี่ขึ้นรถ
พอผู้หญิงไม่ขึ้นรถก็เลยพาอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง
และหลังจากนั้นครับก็เลยเป็นภาพที่ฝ่ายหญิงพยายามที่จะจับ
คือสู้แรงฝ่ายชายจังหวะนี้เดี๋ยวเธอจะเอามือเนี่ยไปเกี่ยวกับลวดสลิงตรงนั้นนะฮะ
สายตรงนี้เส้นสายตรงนั้นเธอดึงไม่ยอมไป
ผู้ชายก็กระชากแล้วคราวนี้ดึงหัว
เบื้องต้นคาดว่าชายหญิงคู่นี้น่าจะเป็นผัวเมียกันแหละ

แล้วดูสภาพครับหลังจากที่ฝ่ายชายลากผู้หญิงไปตรงอีกมุมหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาบอกว่ารัวหมัดไม่ยั้งจนเธอเหมือนกับจมูกแตก
เลือดอาบเต็มแล้วก็มานอนสลบเหมือดอยู่ตรงนี้
คือนอน แผ่หมดแรง ไรเดอร์มากมายฮะมารุมล้อมแล้วก็ช่วยกันแจ้งรถกู้ชีพกู้ภัยมาครับ เนี่ย หมดแรงแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วเห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปถนนสุขุมวิทนะฮะ
พยายามที่จะแจ้งตำรวจให้สกัดจับแล้วแต่ยังจับตัวไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเอง
หน้าปั๊มตรงนี้คนพื้นที่น่าจะคุ้นตา
พิกัดคือพัทยาใต้ถนนสุขุมวิท
ขาเข้าพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
แล้วผู้หญิงคนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบแปดครับ
เธอท้องห้าเดือนสภาพคือน่าสงสารน่าเวทนามาก
ลองฟังรายเดอร์พลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์

แล้วน้องเขาบอกว่าพี่หนูท้องนะ

ก็เลยแบบลูบท้องน้องเขาว่าเป็นไงบ้างเจ็บไหม
แต่เห็นว่าเขาเตะแหละเห็นว่าเตะว่ากระชาก
เห็นว่าเตะว่ากระชากหัวต่อยหน้ากระชากศีรษะ
แต่ถ้ามีการกระแทกแบบอย่างน้อยต้องมีสองสามรอบแล้วที่หน้าท้องเขากระแทก
เพราะตอนที่เขา เขาจะ เอาน้องกลับเนี่ยเขากระชากน้องแล้วก็ตัวน้องไปกระแทกกับรถเลย
โอ้โหฟังเล่าแล้วเป็นห่วงจังเลยว่าตอนนี้สภาพน้องผู้หญิงเนี่ยจะเป็นยังไง
จิตใจด้วยแล้วก็ร่างกายด้วยนะคะ

คือผมเนี่ยคิดว่าผู้หญิงน่าจะโดนต่อยมา

ก็เดี๋ยวคงต้องรอให้ทางคุณหมอตรวจอย่างละเอียดนะ
ว่าร่างกายของคุณแม่แล้วก็เด็กในท้องเป็นยังไง

ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่ใครมีเบาะแสแจ้งไปได้เลยนะครับ